กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งใจไปซื้อนมให้หลาน

ขากลับปรากฏว่าชนวัวอย่างจังฮะ

คือจู่วัวก็วิ่งตัดข้ามถนนข้ามฝั่งมาแบบนี้ เนี่ยโอ้

ภาพจากวงจรปิดเป็นวินาทีที่มีผู้ชายคนนี้

แล้วก็ขี่มาเรื่อยบนถนนในฝั่งของเขาเลนนี้ครับ

วัวตัวนี้ที่มันวิ่งตัดหน้ามา
แล้วพอมันถูกชน คุณเชื่อไหมครับ

นั่นสิครับเนี่ยมันยังมีแรงวิ่งต่อไปได้ก็หายังไม่เจอนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ครับไปที่ถนนเส้นนี้หน่อย
อยู่ในพื้นที่สองหมู่บ้านเขาเชื่อมต่อกัน
คือหมู่ที่หกและหมู่ที่สิบเอ็ดในพื้นที่อำเภอธาตุพนม

เป็นประตูทางเข้าเขื่อนธรณิตนรมิตร
ประตูที่หนึ่งบริเวณประตูตรงนี้
เราได้ไปเจอเจอกับพี่รปภของเขื่อน

วัวสามตัวมันมาเล็มย่ากินย่าอยู่
แล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มา

แล้วก็เลยทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บสาหัส

ถามว่าเอ๊ะตรงนี้มีคนเอาวัวมาเลี้ยงเยอะไหมครับพี่

ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมาในพื้นที่นะครับ

ที่อาจจะปล่อยเลยหลุดมาตรงนี้

เขาบอกว่าเดินทางมาจากอำเภอธาตุพนม

เนี่ยครับพี่สง่าโอ้ยังนอนอยู่เลยนะเนี่ย

จะได้กินนมแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
นี่นะฮะเห็นว่าติดต่อเจ้าของวัวได้แล้วนะครับ
บอกว่าเจ้าของวัวเนี่ยมาพูดคุยแล้ว
ยินยอมจะช่วยเหลือรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล

อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น

คุณขวัญคุณผู้ชม ตามประเพณีท้องถิ่นอีสาน

ก็หวังว่าจากนี้ไปจะมีแต่เรื่องราวดีๆ